ส่วนช่วงแรกมาดูเรื่องของหมอภาคกันก่อน
หมอภาคตอนนี้เดินทางกลับกองพันธุ์เรียบร้อยแล้ว
ที่เมืองโคราชก็มีการต้อนรับอย่างอบอุ่น

ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชศรีมา
จัดพิธีต้อนรับพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
ผู้บังคับกองพันธ์เสนารักษ์ที่สามและฮีโร่ถ้ำหลวง
จากการเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจกู้ภัย สิบสาม ชีวิต
ซึ่งติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
คุณหมอภาคนะคะได้เปิดเผยถึงการเข้าไปอยู่กับเด็กทีมหมูป่าภายในถ้ำหลวง
ประเมินสภาพจิตใจตั้งแต่เข้าไปตอนแรกแล้ว
ก็พบว่าเด็กขวัญกำลังใจดีเยี่ยม
และนายเอกพลจันทวงศ์หรือโค้ชเอกก็ได้อบรมสั่งสอนเด็ก
ในเรื่องของการแบ่งปันตลอดเวลานะคะ

พยายามขุดดินในถ้ำเพื่อหาทางออก
ลึกเป็นโพรงประมาณ ห้าถึงหก เมตร
ทั้งที่ตอนนั้นความช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึง
และไม่ได้รับประทานอะไรเลยค่ะ คือตัวโค้ชเอกเองก็มีเป็นคนที่ ยอดเยี่ยมเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยมอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยแหละครับ
แต่สามารถที่จะเหมือนกับเป็นศูนย์รวมจิตใจของเด็กๆทั้งสิบสองคนนะไม่ว่าจะอยู่ยังไงในช่วงที่ขาดอาหาร จะ รวมถึงอบรมสั่งสอนด้วยในเรื่องการแบ่งปันอะไรและตัวเองเป็นคนเสียสละที่ไม่พูดด้วย เพราะว่าผมสังเกตอยู่แอบเอาอาหารให้ในส่วนของตัวเองให้เด็กตลอดเลย
ตัวเองกินไม่อิ่มให้ให้เด็กกินอิ่มก่อน
ส่วนใหญ่พูดคุยอะไรกันก็คุยแต่เรื่องสร้างสรรค์นะครับ
ออกมาจะกินอะไรกันนะไปเที่ยวไหนกัน
ส่วนใหญ่เด็กๆจะคิดเรื่องนี้นะครับ

ก็คือเรื่องงานที่เขาค้างค้างแล้ว
ไม่ กลัวออกมาจะทำไม่ทันเท่านั้นเอง
ส่วนนาวาตรีสมานกุนันอดีตหน่วยซิล
ที่เสียชีวิตขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ภายในถ้ำหลวง
ถือว่าเป็นฮีโร่อีกหนึ่งคน

เพราะว่าทำหน้าที่วางถังออกซิเจนในโถงต่าง
ที่จะต้องลำเลียงหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวง
และขณะนั้นต้องใช้ถังจำนวนมาก
ซึ่งเห็นว่าการกระทำของนาวาตรีสมาน
เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่สมเกียรติของมนุษย์กบ
นอกจากนี้นะคะหมอภาคยังได้กล่าวถึงกรณี
ที่มีการตั้งฉายาให้หมอภาคเอง
บอกว่าเป็นหมอที่แข็งแกร่งที่สุดในปฏิพี

คุณหมอบอกขอบคุณขอขอบคุณแต่
แต่มองว่าตัวเองยังไม่ใช่ที่สุด
เพราะยังมีคนที่แข็งแกร่งกว่าอีกมาก
ภารกิจนี้ตัวเองเป็นแค่หนึ่งจิ๊กซอเท่านั้น

ไปประกอบกันหลายชิ้นให้มันสำเร็จเนี่ยนะคะ

เป็นครั้งแรกของประเทศไทยและเป็นครั้งแรกของโลก
หากมีการถอดบทเรียนเอาไปปรับในสถานการณ์ต่าง

สำหรับกรณีที่จะมีการจัดพิธีต้อนรับ

เข้าร่วมภารกิจกู้ภัยในถ้ำหลวงช่วงบ่ายวันนี้

และรายละเอียดงานอีกครั้งค่ะ